คุณผู้ชมเขาบอกว่าความโกรธไม่น่ากลัวเท่าความแค้นนะคะ
ผู้ชายคนนี้มีเรื่องบาดหมางกับคู่อริ

สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โอ้โห

ตอนนั้นไปปลาระเบิดใส่บ้านคู่อริ

ชวนเพื่อนกลับไปหาเรื่องที่ฝั่งบ้านคู่อริ

ผู้หญิงเสื้อสีขาวคนนั้นคือคนสูญเสียนะคะ

ร้องไห้เสียใจอย่างหนักอยู่บนสพท่าใหม่
หลังจากที่โรงพยาบาลโทรศัพท์มาหาแม่แล้วบอกว่า
แม่ ลูกแม่เสียชีวิตแล้วนะ
ลูกแม่คือนายสงกรานจันสว่างหรือในถิกวัยสามสิบสองปีนะคะ

ใช้ปืนยิงเข้าช่วงลำตัวและแผ่นหลังสามนัด
แต่หนึ่งในสามมันตัดเข้าหัวใจเขาค่ะ

เหตุการณ์นี้เริ่มต้นจริงคือสามทุ่มยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เมื่อวานนี้
ตำรวจสพท่าใหม่ได้รับแจ้งมานะคะว่ามีคนยิงกัน
บนถนนเฉลิมบุรพาชลทิศหนึ่งร้อยหก
ก็นำกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบเลยค่ะ
จังหวะที่ตำรวจไปถึงนี่คือภาพที่ตำรวจเจอนะคะ
นายสงกรานหรือในถีกกำลังนอนหมดสติอยู่แล้วมีบาดแผลถูกยิง
กู้ภัยก็รีบปั๊มหัวใจยื้อชีวิตใหญ่เลย

แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า

เพราะกระสุนมันทะลุหัวใจเขาอะนะคะ
ในที่เกิดเหตุยังมีคนเจ็บอีกหนึ่งรายก็คือ
นายนิรุธน้ำเจริญวัยสามสิบปีนะคะ
คนนี้โดนกระสุนเจาะเข้าต้นขาขวาหนึ่งนัด

โดนมีดฟันแต่ว่าเคราะห์ดี
ฟันโดนแค่เสื้อยังเข้าไม่ถึงเนื้อค่ะ

มาได้ห้าคนมาสอบสวนที่สพท่าใหม่

มีพยานเห็นเหตุการณ์ระบุชัดเจนเลยว่า
นายหน่อยคือคนยิง
และนายหยกคือคนสั่งให้ยิง
แต่ทั้งหมดยังให้การภาคเศษอยู่นะคะ

ตูนเนี่ยเป็นคู่อริเก่าของในถิก
อย่างที่บอกว่ามันต้องย้อนกลับไปนู่นเลย

ตูนไปปลาระเบิดใส่บ้านของในถิก

แวะเวียนมาหาเรื่องที่บ้านของผู้ตายอย่างต่อเนื่องนะคะ

ตะโกนท้าทายให้ของลับบ้างล่ะ

ก็ชอบพูดจาถากถางหาเรื่องตลอดเวลา

เคลียร์กันดีกว่าให้มันจบไปเลย

ครับแต่ตูนอะตูนไปตามเพื่อนมา

ยิงใส่ถิกยิงแบบรัวเลย

โดนฟันเข้าไปแต่เคราะห์ดีนะคะที่ไม่โดนตัว

ส่วนเพื่อนก็คือนายนิรุธที่เป็นญาติเหมือนกันนะ
โดนยิงเข้าที่ขาได้รับบาดเจ็บอีกเหมือนกัน

กลุ่มคนก่อเหตุก็หนีหายกันไปหมดค่ะ
เมืองต้นตำรวจนำตัวพยานที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบสวนแล้ว
ซึ่งแม่ของคนตายก็เดินทางไปติดตามความคืบหน้าที่โรงพักด้วยนะคะ

ตอนนั้นลูกถูกส่งตัวไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล

คือหมอโทรมาจะเห็นคนเสื้อแดงคุยโทรศัพท์
อยู่ใช่ไหมหมอโทรมาบอกเขาว่า
ตายแล้วนะแม่ร้องไห้จนเป็นลมเลยอะ
ค่ะ ทีนี้เมื่อเช้าค่ะญาติผู้ตาย

หนึ่งนะคะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ส่วนที่บ้านของคนตายที่อยู่ห่างจากจุดเกิด
แค่ร้อยเมตรเนี่ยญาติญาติก็เตรียม
สถานที่แล้วอะค่ะพอร่างของ

เข้าไปรดน้ำศพแน่นอนบรรยากาศ ไม่มี
ใครทำใจได้หรอกนะคะเพราะมัน
คือการจากไปแบบไม่ได้ตั้งตัว
แม่เนี่ยทำได้แค่นั่งกอดรูป
กอยู่ข้างโรงศพอะค่ะ เนี่ย

เพราะว่าแม่ไม่สามารถที่จะกอดลูกได้แล้ว
แล้ว แม่พาทีมข่าวไปดูหลักฐานที่หลงเหลือจาก

เคยมาปลาใส่ตั้งแต่ปี๕
เจ็ดอะคุณคิงนี่หลังคา

มือนกันเนี่ยเอาระเบิดมาปลาใส่บ้าน

เขาอีกแม่บอกตอนนั้นน่ะแม่ก็อยู่ใน

กลุ่มวัยรุ่นอะขี่รถมาเบิ้ล
เครื่องหน้าบ้านแม่ตะโกนท้า
คือตอนที่แม่ไปโรงพักที่นั่งอยู่ที่สพ
ถากถางหลายอย่างมาก
คนนี้ชื่ออะไรครับที่ปลาระเบิด คนนี้ชื่อ

ค่ะเวียนมาเวียนมาค่ะลูกชาย
โตก็เลยบอกว่าอย่าไปอย่าไป

เขาเยอะไม่ต้องไปแต่ลูกชายอะ

พ่ออยากฝากบอกว่า
ถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าออกมาแล้วก็อย่าไปทำกับคนอื่นแบบนี้อีก
นึกถึงหัวอกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่บ้างที่เขาเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็ก
เราได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุนะคะ

ได้ยินเสียงปืนดังติดต่อกันหลายนัดเลยค่ะ
เขาบอกเขาไม่กล้าออกไปดูเพราะว่าลูกเขายังเล็ก
กลัวออกไปแล้วก็จะเจอลูกหลงเพราะฟังยังไงก็รู้มันคือปืนแน่ค่ะ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนขึ้นมาบอกหยุดหยุด

เขาบอกว่าในถิกคนตายเนี่ยเป็นญาติเขาเองเป็นคนขยันทำงานเลยแหละ
ส่วนกลุ่มคู่กรณีเนี่ยตัวเขาไม่รู้จักนายหน่อยที่เป็นมือยิง
แต่เขารู้จักกับในตูนที่เป็นตัวต้นเรื่องที่เป็นคู่อริกับในถิกคนตายค่ะ
เขาบอกว่าเอาเท่าที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยทำทุเรียนด้วยกันเนี่ย
ตอนนั้นเขาใช้คำว่าตอนนั้นนะตอนนั้นตูนก็เป็นคนนิสัยดีนะ เสียงคนทะเลาะผมไม่ได้ยินผมนั่งกินข้าวอยู่แล้วได้ยินเสียงปืนแล้วผมก็เลยเดินออกมาดูครับ ประมาณห้าหกนัดครับประมาณนั้นครับ อืมเสียงปืนดังประมาณกี่นัดอะ รัวเลยไหมหรือว่ายิงทีละนัดยังไง ก็ ถามมันต่อกันเลยอะปัง ปังปังปังไปเลยครับตูนก็เมื่อก่อนนะเมื่อสิบปีที่แล้วผมก็เคยทำทุเรียนด้วยกันแต่ก็ อ๋อ
ในทางคดีตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังรอพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ก็คือพวกคราบเขม่าวดินปืนแล้วก็อื่น
เพื่อจะได้รวบรวมประกอบสำนวนแล้วก็ให้ศาลออกหมายจับคนร้าย
ข้อหาที่จะแจ้งเนี่ยคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนนะคะ
ทั้งการมีครอบครองอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนการยิงปืนแล้วก็พกพาปืนค่ะ